ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือเรื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลในคดีจำนำข้าวนะครับ
โดยวันนี้นะครับมีความคิดเห็นมาจากหลายภาคส่วนนะครับรวมทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นประเด็นฮือฮาต่อเนื่องเมื่อสื่อต่างชาตินำประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทย
ให้นักข่าวถามเรื่องการเมืองกับสแตนดี้ที่เตรียมนำมาตั้งไว้ให้น้องๆหนูๆถ่ายรูปในช่วงวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาล
มาวิเคราะห์เปรียบเทียบถึงพฤติกรรมของรัฐบาลทหารกันอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน
ตั้งแต่ผลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตถึงการดำเนินงานของรัฐบาลที่ถูกวิจารณ์ถึงความโปร่งใส ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นรวมทั้งการยืดระยะเวลาบริหารประเทศไม่ทำตามสัญญาที่จะมีการเลือกตั้งตามที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้
พร้อมสู่การเลือกตั้ง รวมทั้งยังอ้างคำพูดของพลเอกประยุทธ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ที่กล่าวว่าตอนนี้เขาเป็นนักการเมืองแล้ว

ที่ความเคลื่อนไหวของผลเอกประยุทธ์ในวันนี้

ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งนายกบอกว่าติดนิสัยมาจากทหาร

แต่เมื่อมาเป็นคนของประชาชนแล้ว
ใครตั้งให้เป็นอะไรก็เป็นได้หมด ส่องกระจกดูตัวเองก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนลงมาใช่ไหม ให้มาดูผ่อนคลายนะครับ ไม่งั้นก็เครียดลงมา
ทำหน้าหงุดหงิดไว้ก่อน เพราะว่ามันจะได้เรียบร้อยทั้งอาทิตย์ ลูกน้องก็ได้อยู่ในระเบียบ นะถ้าโมโหวันจันทร์อีกทีไปโมโหวันพุธอีกทีไปโมโหวันศุกร์ มันก็จะเรียบร้อยเสาร์อาทิตย์ด้วย มันก็เลยติดนิสัยมาวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็น คนของประชาชนแล้วใช่ไหมคนประชาชนก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากตั้งตั้งตั้งให้ผมเป็น ผมก็เป็นได้หมดนั่นแหละนะเพราะนี่ผมทำหน้าที่เพื่อประชาชนนะครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มายืนอยู่ตรงนี้
จะมาด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยขอให้ไปดูเจตนารมณ์ความมุ่งมั่น
ด้านที่จะทำให้ประเทศไทยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ก็ผมคิดว่าใครที่มุ่งมั่นอย่างนั้น
มันก็เหมาะสมในการที่จะเข้ามาการบริหาร
ในอนาคตต่อไปที่ไม่ใช่ผมนะ

ส่วนความเคลื่อนไหวการติดตามตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาดำเนินคดีในประเทศไทย นายกรัฐมนตรียอมรับว่าไม่ได้คาดหวังว่าการขอตัวจะประสบผลสำเร็จ เพราะขึ้นอยู่กับข้อกฎ
หมายและดุลพินิษฐ์ของประเทศอัง
กฤษ ก่อนหน้านี้นายดอนประ
มัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ยอมรับว่ารับรู้กันมานานแล้วว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา
และยังไม่ได้ประสานขอตัวมาดำเนินคดีในไทย

เพราะขั้นตอนจากนี้ไม่ใช่เรื่องที่
กระทรวงการต่างประเทศจะต้องตอบคำถาม
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกสุรพันธ์ไทยประเสริฐ
รองผู้บังคับการตำรวจต่างประเทศ
ระบุที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพื่อออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์แล้ว
แต่เบื้องต้นทางตำรวจสากลได้ให้เหตุผลว่า

เนื่องจากหลักฐานที่ทางการไทยส่งไป

โดยเฉพาะคำพิพากษาของสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งทางตำรวจก็ได้ส่งคำพิพากษาทั้งหมด